คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเกษตรนวมินช่วงก่อน
ลงอุโมงเกษตรน่ะนะคะมีรถเบนท์พุ่งไปชนท้ายรถบรรทุกไม้ แต่รถเบนซ์เนี่ยโอ้โหเสีย ครับ
ไปแล้วก็แบบไฟลุกพลึบเหมือนกันครั้งนี้คนขับรถเบนท์เขาบาดเจ็บแต่ก็ยังดีนะคะเขาออกมาจากรถได้ทันแล้วก็เรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลค่ะ
นี่นะคะเหตุการณ์นี้ไฟลุกพลึบเลย
โอ้โห ถนนประเสริฐมนุกิจนะคะช่วงก่อนถึงทางลงอุโมงเกษตร
มุ่งหน้างามวงวานกรุงเทพเนี่ยค่ะ ครับ
รถเบ้นสีบรอนเทาสภาพรถคือหงายท้องอยู่เลยนะคะ
อยู่กลางถนนแล้วไฟไหม้แบบเนี้ย นี่ค่ะตำรวจก็ปิดเส้นทางชั่วคราว
ฉีดน้ำสักประมาณสิบนาทีครับห่างจากรถเบ้นไปสักสองร้อยเมตร
รถบรรทุกคู่กรณีก็จอดอยู่นะคะนายพิทักษ์อ่อนโน่นคนขับ
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจที่จุดเกิดเหตุก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุก
ไม้แปรรูปมุ่งหน้าที่จะไปส่งให้กับลูกค้าที่ปฐุมธานี
ยืนยันว่าขับด้วยความเร็วตามปกติไม่ได้ขับเร็วอะไรรถเบนท์ขับมาเร็วไปชนท้ายนะคะ
แล้วรถเบ้นเองก็เสียหลักหงายท้องไฟไหม้พลึบเลยนี่ค่ะครับ
คนขับรถเบ้นเป็นผู้ชายอายุสักประมาณไม่เกินสี่สิบปีได้รับบาดเจ็บค่ะ
คือหัวแตกแต่ว่าหลังเกิดเหตุคนขับรถเบนท์เขาก็โบกแท็กซี่ไปโรงพยาบาล
ดูสภาพรถสิคะ ใช่ค่ะ อ๋อไปโรงพยาบาลก่อนเลย
พี่แล้วจะหักหลบผมนั่นแหละอ่าแล้วคงหลบไม่ทันอะเขาคงใส่
เขาเจ็บไหมคนขับรถ เจ็บไหม
พี่นั่งแท็กซี่อยู่โรงพยาบาลแล้ว
เมืองต้นตำรวจก็ประสานรถยกนะคะ
ย้ายซากรถเบนท์ซึ่งก็เสียหายทั้งคันแบบนี้

ไปหาสาเหตุแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ครับก็ไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยยังไง

ครับเส้นนี้ตอนเช้าคนก็ไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนเยอะ

ก็กั้นชั่วคราวเพราะว่าอุบัติเหตุนี้แหละ